คุณผู้ชมข่าวที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเหมือนละครเลยอะที่บอกว่าเหมือนละครเพราะอะไรรู้ไหม
ครับเจ้าเบ่าปรากฏว่าเคยแต่งงานมาแล้ว
แล้วไปแต่งงานกับอีกเจ้าสาวอีกคนนึงที่รู้แบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
มันโป๊แตกขึ้นมาจาก organizer organizer ที่เขาจัดงาน wedding นี่แหละค่ะ
ไม่ได้จะแฉนะคือเขาแค่ลงรูปการจัดงานทีนี้มีคนไปเห็นอ้าวเจ้าบ่าวคนนี้
เอาเจ้าบ่าวคนเดิมนี่นะ เออนี่คือเพิ่งแต่งงานไปเอง
แล้วทำไมอยู่ดีมาแต่งงานอีกล่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเจ้าสาวคนละคนนะคะ ครับ
นี่เป็นภาพที่บริษัทออร์แกไนเซอร์เขาเนรมิตเป็นเหมือนกับเป็นบ้านหลังน้อยของฝ่ายเจ้าสาวอะ
กลายมาเป็นสถานที่จัดงานแต่งงานแล้วดูสิมันดูสวยดูหรูหรา
เป็นงานระหว่างชาวญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นเนี่ยเราขอเรียกนามสมมุติทั้งคู่เลยละกัน
คนก็แชร์ไปก็ชมว่าโอ้โหบริษัทออร์แกไนเซอร์นี่จัดงานดีจัง
จัดงานสวยจังดูแบบอลังการมากเลยดูน่ารักอบอุ่น
นี่เพิ่งแต่งงานกับน้องสาวฉันเองนะ แล้วก็โพสต์ภาพของเจ้าบ่าวชาวญี่ปุ่น
กับน้องสาวของเขาแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการแต่งที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ทีนี้บริษัทออร์แกไนเซอร์ก็เอาละสิงานเข้าละสินี่ไม่ได้ตั้งใจจะแฉใครนะ
แต่ทำให้เจ้าบ่าวเนี่ยโป๊ะแตกขึ้นมาก็เลยตัดสินใจลบภาพออกจากเพจนะคะ
ทีนี้เจ้าสาวคนแรกที่ทางเจ้าเบ่าญี่ปุ่นเนี่ย
เขามาแต่งงานด้วยเนี่ยนะเขาโพสต์ข้อความคือเหมือนกับเขาก็ไม่รู้หรอก
ว่าเจ้าบ่าวของตัวเองเนี่ยไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนึงคือเขาโพสต์แบบนี้บอกว่าข่มตานอนไม่ได้จริง
อยากจะฟ้องใครพอมีความรู้บ้างมืดแปดด้านเลยซึ่งเจ้าสาวคนแรกเนี่ยนะคะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีบอกกับทีมข่าวแบบนี้ บอกว่าก่อนหน้านี้เธอทำงานในบาร์ที่เป็นบาร์แบบของสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะ
แล้วก็มารู้จักกับฝ่ายชายเพราะฝ่ายชายเป็นคนญี่ปุ่นไง
ฝ่ายชายอายุสี่สิบปีฝ่ายชายเขาทำหลายอย่างอะ
เป็นนักธุรกิจด้วยเป็นทนายด้วยเป็นนักลงทุนด้วย
ก็จะบินบินไปมาระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนี่แหละ คุยกันไปเรื่อย
ก็คลิกแล้วก็คบกันได้ประมาณสักสองเดือนทีนี้ฝ่ายชายเนี่ย
คนญี่ปุ่นเขาก็เลยบอกว่าให้เธอหยุดทำงานเดี๋ยวฝ่ายชายจะเลี้ยงดูเอง
เดี๋ยวจ่ายเงินเดือนให้เดือนนึงเนี่ยสามถึงสี่หมื่นบาทเลยนะ
ที่ให้ตังค์รวมถึงเดี๋ยวเช่าคอนโดให้อยู่ด้วย
โดค่าเช่านี่ก็เดือนละห้าหมื่นนะคะแล้วก็เคยพาไปญี่ปุ่น
พาไปเจอแม่ของฝ่ายชายด้วย คบกันนะคุณผู้ชม ปีนึงนะ
ก็เลยตัดสินใจหลังจากนี้เราจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแล้วนะ
ก็เลยตกลงแต่งงานกันตอนนั้นเนี่ยที่จัดงานแต่งงาน
เดือนพฤษภาคมสินสอดล้านหนึ่งนะแล้วยังมีทองอีกสิบบาทอะ
ซึ่งฝ่ายหญิงเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะสินสอดล้านหนึ่งอะ
ได้จริงได้เงินจริงเนี่ยนะห้าแสน
แล้วไม่ใช่ได้เป็นก้อนด้วยนะฝ่ายชายเนี่ยทยอยผ่อนให้
ทยอยผ่อนให้โอ้ แล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยกันค่ะ
หลังจากแต่งงานมาตั้งแต่สิบหกพฤษภาหกสองเลยนะ
ฝ่ายชายเขาก็เดินทางกลับญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาช่วงมิถุนายนเมื่อปีที่แล้ว
ทีนี้ตอนกลับมาเนี่ยนะฝ่ายชายเขาบอกกับฝ่ายหญิงแบบนี้ว่า
โอ้โหกำลังทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่ขออยู่คนเดียวได้ไหม
แล้วเราลดสถานะได้ไหมจากสามีภรรยาเนี่ยมาเป็นแฟนกัน
ฝ่ายหญิงก็เคยถามไปนะว่าเอ๊ะคุณอยากจะเลิกกับฉันเหรอ
ฝ่ายชายก็บอกว่าไม่ได้อยากเลิกแค่ลดสถานะเป็นแฟนกันเฉย
หลังจากที่รู้ว่าโอ้โหสามีมีโรคสองใบ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาก็พยายามที่จะโทรไปหานะ
จะได้คุยกันเมื่อสองวันที่ผ่านมาเองฝ่ายชายเขาบอกว่า
จริงเนี่ยคือฉันรักผู้หญิงคนใหม่ที่แต่งด้วย
แล้วก็อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนใหม่เออ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม เจ้าสาวคนแรกเธอบอกว่าเธอเจ็บปวดนะ
ที่ผ่านมาทางฝ่ายชายก็จะห้ามไม่ให้เธอลงรูปคู่กันในโลกโซเชียล
แม้กระทั่งงานแต่งงานของเธอน่ะ คือก็มีการประกาศบอกแขกในงานด้วยนะ
แปลกไหมว่าอย่าถ่ายรูปพาไปญี่ปุ่นเธอจะกดเช็คอิน
ฝ่ายชายก็ไม่ให้เช็คอินแต่เหตุผลที่ฝ่ายชายเขาบอกเนี่ยก็คือ
ผมเนี่ยเป็นคนดังคนรู้จักผมเยอะเนี่ยอ้างแบบนี้ดูเหมือนกับ
เอาจริงที่แต่งไปรอบแรกคนแรกเนี่ยดูเหมือนกับไม่ค่อยอยากเปิดเผย
ซึ่งการแต่งงานอีกรอบนึงเนี่ยกับผู้หญิงคนที่สองเนี่ยนะ
กลายเป็นว่าผู้หญิงคนที่สองเนี่ยนะสามารถเปิดตัวได้
โพสต์รูปลงโซเชียลได้ทีนี้ค่ะผู้หญิงที่แต่งงานด้วยคนแรกเนี่ย
เขาก็บอกว่าอยากที่จะย้ายออกจากคอนโดแล้วเพราะว่าฝ่ายชายบอกว่าไม่มีตังค์แล้ว
ซึ่งตัวเธอก็อยากให้ฝ่ายชายรับผิดชอบจ่ายค่าสินสอดให้ครบ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เธออับอาย
ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ทีนี้ เดี๋ยวพาไปดูที่สกลนครบ้างค่ะคุณผู้ชม
สกลนครสำคัญยังไงอะทำไมต้องพาไปดู ครับ
ที่นี่เนี่ยเป็นบ้านของเจ้าสาวคนที่สองนะที่เพิ่งแต่งงานไปเนี่ย
แล้วออร์แกไนซ์เอาไปโพสต์รูปเนี่ยค่ะ นักข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังนี้
ก็จะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวไม่เจอเจ้าสาวนะ
ทีมข่าวเนี่ยได้คุยกับแม่ คุณแม่คือคุณแม่จะเอ่อ
จุลวัน กาลเสาคุณแม่เนี่ยยอมให้ถ่ายให้เห็นหน้าได้นะ
เปิดเผยใบหน้าแม่บอกแบบนี้ลูกสาวแม่เนี่ย
รู้จักกับฝ่ายชายชาวญี่ปุ่นสักประมาณสี่ห้าเดือนที่แล้ว
ผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่ฝ่ายชายเนี่ยเขามาจากญี่ปุ่น
แล้วก็ชวนลูกสาวแม่ไปอยู่ที่กรุงเทพ
แม่บอกว่าสินสอดครั้งนี้เป็นเงินหนึ่งล้านบาท
อันนี้สินสอดเท่ากันกับเจ้าสาวคนแรกเลยนะคะ
ฝ่ายชายเนี่ยเขาเอาเงินมาวางเฉย
แต่แม่แม่ของเจ้าสาวคนที่สองบอกว่าแม่ยังไม่ได้รับตังค์สักบาทนึง
เรื่องการจัดงานแต่งงานเนี่ยฝ่ายชายเขาเป็นคนจัดการทั้งหมดเลย
แต่งงานกันไปเมื่อยี่สิบสี่ธันวาคมปีที่แล้วเนี่ย
ผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยก็เป็นผอโรงเรียน
เพราะว่าฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยเขาบอกว่าพ่อแม่เขาจริงอยู่ที่ญี่ปุ่น
แล้วตอนนี้มันติดโควิดไงพ่อแม่ก็ไม่สามารถเดินทางมาได้
ทีนี้ นักข่าวของเราก็เลยถามถามว่าแม่ลูกสาวแม่เนี่ย
ที่เพิ่งแต่งงานไปเนี่ยที่เวลาอ่านข่าวเขาเรียกว่า
เป็นเจ้าสาวคนที่สองเนี่ยจะทำยังไงต่อล่ะ
แม่บอกแบบนี้ค่ะว่าลูกสาวยืนยันว่าฝ่ายชายเนี่ยเลือกลูก
แล้ววันนี้เนี่ยนะคะฝ่ายชายเนี่ยจะพาลูกสาวของคุณแม่เนี่ย
จดทะเบียนสมรสด้วย
อันนี้มันก็เป็นเรื่องการแต่งงานอลละเวงเป็นการแต่งงานโป๊ะแตกที่เปิดเผย